คุณผู้ชมค่ะอีกเรื่องหนึ่งจะพาไปไหว้พี่สาว
พูดแบบนี้ก็คิดว่าจะพาแฟนไปไหว้พี่สาวใช่ไหม
แต่เวลาไปไหว้พี่สาวต้องเตรียมของนะ
รองเท้าเอ่ยเดรสเอยทุกอย่างสีขาวหมดเลยค่ะ
มีคนเขาอัพติ๊กต๊อกไว้คำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะ
อ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ
คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป
แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง
แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าช้
ย ขอเพียง
ให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกทน
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมบางคนบอกว่าเอ๊ะตรงต้นไม้คือมองแวบนึง
เหมือนเป็นผู้หญิง เหมือนเป็นรูปร่างรูปคนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแล้วเห็นข้าวของต่างไหม

ใช่ค่ะพี่สาวคือเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงต้นไม้นี่แหละ
ซึ่งไม้สีดำที่แกะสลักเป็นรูปผู้หญิงเนี่ยถูกรากไม้หุ้มเอาไว้ใช่ไหม
แล้วคนที่เอามาไหว้คือคุณเอกชัย
บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

แล้วพี่เอกชัยเขาก็เอามาทั้งรองเท้าขาวชุดเดรสขาวไปไหว้

แล้วพอสิ่งที่ขอไว้สำเร็จเนี่ยก็เลยเอาชุดขาวมาไหว้แก้บน
เอาของสีขาวมาไหว้แก้บนที่คุณเอกชัยขอเนี่ยเขาขอนะ
ให้ร้านเจริญรุ่งเรืองธุรกิจราบรื่น

เจ้าที่หรือว่าที่คุณเอกชัยเรียกว่าพี่สาวเนี่ย
เขาว่ากันว่านะมีมาก่อนจะตั้งร้านอีก
แล้วก็มีคนบอกด้วยนะบอกหุ่นพี่สาวเหมือนนางงามเลยคุณ
ผมยาว ตอนแรกผมนึกว่ารากไม้กลายเป็นรูปร่างของผู้หญิง

ถึงขนาดรากไม้ต้นใหญ่เนี่ยคือเขาเข้ามาแบบโอบไว้
แล้วกรณีพี่สาวเนี่ยนะคนที่เขาสื่อถึง
มีจิตวิญญาณสื่อถึงพี่สาวได้เขาบอกแบบนี้
พี่สาวชอบสีขาว ดังนั้นพวกข้าวของแก้บนต่างๆเนี่ยก็เลยเอามาไหว้พี่สาวเห็นไหมต่างหูสร้อยอะไรทุกอย่างเลยครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อ
ต้องบอกว่าคาเฟ่นี้อยู่แถวเรียบด่วนรามอินทาที่ซอยประดิษฐ์มนูธรรม ยี่สิบสาม นะคะ
แล้วจริงคาเฟ่เขาก็สวยมีจุดถ่ายรูปแบบเยอะเลย
เผื่อใครอยากที่จะไปไม่ได้หมายถึงจะให้ไปพิสูจน์นะไปอุดหนุน ครับ
ก็ช่วงนี้มันโควิดด้วยเดี๋ยวรอปลดล็อกก่อน
แล้วก็แวะเวียนไปคาเฟ่นี้ได้นะคะครับ